ขาวโทษนะคะงานนี้กางเกงนางสั้นมากนะคะ

โอ้โหสั้นมากจริงนางบอกว่ากล้ามผมใหญ่นะคะ
มันจะบิดบิดเบี้ยวนิดนึงไงคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็เทกรุงเทพนะไปอยู่เชียงใหม่เป็นจริงเป็นจัง
เปิดบัวขาววิเลสใช่นี่นะคะก็คือเป็นแบบไล่นา
เป็นที่ชกมวยนะคะเป็นที่รีสอร์ทเลยอะ

ก็เลยถามว่าไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเออมีแบบแฟนหรือเปล่านะ
ก็บอกไม่มีนะคะแต่ว่าเรื่องหนังค่ะล่าสุด
เห็นบอกว่าพี่บินจีบมาลงหนังเรื่องใหม่ล่าสุดแล้ว
บทจะเป็นยังไงบ้างแล้วพี่บัวขาวเป็นจังใสนะคะ

พี่บินครับเพิ่งก็โทรมาชวนติดต่อมาเรื่อยนะครับ
ก็อยากให้ไปเล่นช่วยช่วยนะครับ เกี่ยวกับต่างๆ
แต่เราต้องดูเวลาก็ยังไม่ตอบรับแกไปนะครับ
ก็ตอนนี้ก็มีหลายเรื่องที่เข้ามาแต่ก็ยังอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นทรงแนวไหน

เออนะคะก็รอดูติดตามอีกทีละกันนะคะ

จากนักมวยมาเป็นนักบอลนะคะ